นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมลองดูนะด้านหลังเรา
ระทึกเลยทีเดียวถังสารเคมีบึ้มหวิดย่างสดกว่าร้อยชีวิต
มันเกิดอะไรจุดไฟไหม้ตรงนี้ไปดูเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า
ทำไมมันมีถังสารเคมีด้วย
เห็นภาพแบบนี้น่ากลัวมาก คุณดู ไกลๆคุณจะคิดว่ามันเป็น น่ากลัวมากค่ะ
ลักษณะเหมือนไฟป่าหรือเปล่า เหมือนไฟป่าเลยเพราะมันลามคล้าย
กับทะเลเพลิงเหตุการณ์นี้เป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าบ้านไทยเจริญอยู่ที่อำเภอยางตลาด
จังหวัดกาฬสินธุ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เหตุไฟไหม้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องถึงขั้นระดมรถดับเพลิงไปกว่าสิบคันนะคะ
กว่าจะคุมเพลิงได้โหยมันเผาวอดไปหมดแล้วอะค่ะ
แล้วลามไปหมดเลยนะคะพื้นที่กว้างใหญ่มาก
พอหลังจากที่เพลิงสงบลงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าบ้านที่ขวัญบอกเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายวัสดุและอุปกรณ์การเกษตรและการประมง
เพราะมันจะมีพวกถังพลาสติกถังน้ำมันเก่าขนาดเล็กขนาดใหญ่หลายร้อยถัง
มีอาหารสัตว์ด้วย มีรถจักรยานยนต์สี่คันทรัพย์สินต่างๆ มากมายถูกไฟเผาวอดวายหมด
คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยถังแก๊สยังมีเลยอะคุณ
คุณดูดิความเสียหายเบื้องต้นประเมินไว้น่าจะเสียหายสักสองล้านบาทนะคะ
แล้ว สาเหตุก็น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
ที่ถามว่าแล้วทำไมมันถึงโหมลุกไหม้แรงขนาดนั้น
ก็อย่างที่บอกมีถังพลาสติกไง
มันเป็นถังที่บรรจุสารเคมีเอาไว้
และยังมีถังน้ำมันเก่าๆอีกเพียบเลย
ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ไฟก็เลยเกิดลุกลามวอดวายแบบนั้นนะคะ
พี่เจ้าของชื่อคุณถาปนพงศ์อายุ สี่สิบเก้า ปีเล่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นนั่งกินข้าวเย็นกันอยู่ข้างนอกนอกบ้านได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบออกมาจากห้องของลูกสาวตอนแรกพี่เขาก็คิดว่าเอ๊ะเป็นเสียงลมไหม
เสียงลมพัดหลังคาสังกษีหรือเปล่าตอนนั้นเสร็จลมมันพัดแรงขึ้น
แล้วไฟดับค่ะหลังจากนั้นแหละควันไฟพวยพุ่งออกมา
ประกายไฟค่ะก็คิดว่าใช่แล้วแหละ
ไฟไหม้แน่นอนวิ่งออกมานอกบ้านแล้วโทรแจ้งทางด้านของเจ้าที่ดับเพลิงทันที
เหตุการณ์นี้ภรรยาเขาได้รับบาดเจ็บนะคะถูกไฟลวกที่บริเวณแขนแล้วก็ใบหน้า
ตัวเขาเองกับคนงานทั้งหมดปลอดภัย
เพราะดีรถดับเพลิงเนี่ยมาดับไฟไม่อย่างนั้นเขาบอกว่า
หนึ่งร้อยกว่าชีวิตคืออะไรรู้ไหมคะ หมูวัวเป็ดไก่ ที่ขังเอาไว้ข้อข้างบ้าน
ถูกไฟคลอกตายหมดแน่นอนปรากฏว่าโชคดีรอดหมดนะคะสัตว์เลี้ยงที่ขังไว้ค่ะ
ดีนะคะไม่เป็นค่ะเป็นอะไรแต่ต้องระวังหน่อยเรื่องไฟฟ้าและวงจรนี่น่ากลัวจริงๆนะคะ ครับ